ถ้าเทียบกับผู้ประกอบการเบอร์หนึ่งนะครับ
แต่ว่าเขามีลูกค้าเนี่ยยังมากกว่าเราอยู่ประมาณ สอง เท่ากว่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้หลักคณิตศาสตร์คำนวณนะครับ
นั้นก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ในที่สุดเนี่ยลูกค้าจะสามารถรับรู้ได้
นะครับ สุดท้าย
ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
ทั้งมีสายและไร้สายที่ดีที่สุดให้กับประเทศไทย
และเราก็มีความมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งเป้าหมายอันเดียวกับประเทศของเรานะครับ
ว่าเราจะมีโครงข่ายโครงสร้างพื้นฐานทางด้านโทรคมนาคมเนี่ย
ในระดับที่เป็นศูนย์กลางของอาเซียนให้ได้
ดังนั้นหนึ่งในการความการวัดศักยภาพในการแข่งขันของประเทศเนี่ย
ก็คือโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ
ซึ่งโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่ทุกคนยอมรับว่าสำคัญมากนะครับ
และเป็นตัววัดศักยภาพก็คือโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการสื่อสาร
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ นะครับประมูลไปนะครับ
แล้วก็สิ่งที่เราจะลงทุนต่อเนื่องไปนี้
ผมเชื่อว่ามันไม่ได้แค่สร้างมูลค่าให้กับบริษัทนะครับ
แต่ว่ามันจะสามารถที่จะสร้างมูลค่าให้กับประเทศไทยอย่างมาก
ครึ่งชีวิตผมที่ทำงานมานะ
ตั้งแต่เข้าวงการโทรคมเนี่ย
ผมถือว่าโอกาสแบบนี้จะไม่เห็นกลับมาอีกแล้วว่า
เราได้คลื่นที่มีศักยภาพดีมาก
ออกมาจากผู้ที่ใช้อยู่แล้ว
และมีการใช้งานอยู่แล้ว
ในขณะที่ผู้ที่ต้องการคลื่นนั้น
ก็ไม่ได้ไปด้วยเนี่ยนะฮะ

ถ้าเราคิดว่าเราจะสามารถที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องเนี่ย

และการลงทุนนะครับก็ต้องมีความเสี่ยง
แต่ความเสี่ยงนั้นเราพิจารณาและวิเคราะห์แล้ว
ก่อนเข้าการประมูลว่าเป็นความเสี่ยงที่เราบริหารได้
และมีความมั่นใจเราถึงลงมือทำครับ

แต่ฐานลูกค้าก็ไม่ได้เยอะมาก
ทำมาปีกว่าผมดูก็ตัวเลขก็ไม่ได้สูงนะครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยมันมีแค่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นรายที่สองนะครับ
วันนี้เรามีอยู่ในทุกจังหวัดแล้ว
เรามีอยู่ในประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตำบลทั่วประเทศ นะครับ

กว่าตำบล ห้าพันห้าร้อย ตำบล นะครับ

เราเตรียมขยายไปให้ครบทุกตำบลของประเทศนะครับ

มันเป็นหัวใจสำคัญมากนะครับ

ในอุตสาหกรรมมือถือเนี่ย

อยู่ประมาณสามแสนกว่าล้านนะครับ

ก็สามหมื่นล้านแล้วนะครับ
สิ่งที่ท่านตรงนี้พูดถึงตรงนี้มันเป็นเรื่องรอบๆตรงนี้อีกนะครับ
อันนี้เป็นอุตสาหกรรมต่อเนื่องที่จะเกิดขึ้น
ซึ่งเป็นผลดีอีกเยอะแยะนะครับ

ผมก็มีคนเก่งอีกเยอะแยะนะครับ

ให้มันเกิด value ขึ้นมานะครับ

มันยังไม่ มันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นจริงๆ

ใช้ไฟใช้มือถือของเขาเนี่ย